สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ครับสัปดาห์นี้หนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเป็นสัปดาห์ที่จะเริ่มมี
อย่างแรกครับเราจะมาดูเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำกันก่อนนะครับถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ปกคลุมบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของเมืองไทยของเราตั้งแต่เดือนมีนาคมตอนนี้ยังคง
กลุ่มต่อเนื่องนะครับเหนียวนำทำให้บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้น
มีอากาศร้อนจัดเกือบทุกพื้นที่
ก็คืออุณหภูมิไต่ระดับสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียต

มีอยู่บางจุดเท่านั้นที่อุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบ องศาเซลเซียต

มวลอากาศเย็นถอยร่นกลับไปแล้ว
จึงนำให้ช่วงกลางวันอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน

คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นอาจจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ

นอกจากนี้ปัจจัยที่เข้ามาทำให้เกิดความปั่นป่วนต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา

ชื้นนั้นตอนนี้มาจากสองทิศทางด้วยกันครับ
อย่างแรกห่อมาพร้อมกับกระแสลมฝั่งตะวันตก
ซึ่งเป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอ
เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
แน่นอนครับเมื่อความชื้นเหล่านี้มากเพียงพอ
ก็จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝน
และถ้าหากความชื้นถึงจุดที่สามารถจะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองได้
สามารถที่จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นะครับในบริเวณดังกล่าว
อีกหนึ่งทิศทางเป็นกระแสลมที่พัดมาจากบริเวณฝั่งทะเลจีนใต้

อบเอาความชื้นจากบริเวณดังกล่าวเข้ามาปะทะตามแนวชายฝั่ง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เช่นเดียวกัน

สามารถให้จะกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกลงมาได้ในระยะนี้เช่นเดียวกัน
เคลื่อนตัวของดวงอาทิตย์ครับมีการคาดการณ์ว่าในสัปดาห์นี้
ดวงอาทิตย์นั้นจะเลื่อนมาตั้งฉากบริเวณตอนกลางของประเทศหลายพื้นที่เลยทีเดียว
โดยพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นดวงอาทิตย์จะมาตั้งฉากเหนือพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบหก นาทีนะครับช่วงเวลาดังกล่าว
เรายังคงต้องจับตากันต่อไปแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับ
กรมบุตุนิยมวิทยาออกมาบอกแล้วนะครับว่าวันที่ ยี่สิบหก กรุงเทพมหานคร
ไม่ได้มีอากาศร้อนจัดแน่นอนนะครับคงต้องใช้เวลาในการสะสมพลังงานจากดวงอาทิตย์นั้น
ต่อไปอีก สองถึงสาม วันนะครับอากาศถึงจะร้อนดังที่หลายคนคาดการเอาไว้นะครับ
ที่สำคัญครับตอนนี้พายุฤดูร้อนยังคงมีการเฝ้าระวังในหลายพื้นที่
จังหวัดที่ว่านี้ประกอบไปด้วยจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ
โดยถ้าหากเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมสดณขณะนี้
ซึ่งแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรานะครับ
สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แถวบริเวณประเทศเวียดนามสปลาวมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองกลุ่มใหญ่ทีเดียว
กลุ่มฝนดังกล่าวนี้ตอนนี้มีการแผลลงมาแถวบริเวณจังหวัดนครพนม
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดสกลนคร
ซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นนะครับในระยะนี้มีโอกาสที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนเช่นเดียวกัน

เราไปดูกันในแต่ละจังหวัดแต่ละภาคกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นที่บริเวณภาคเหนือครับจังหวัดเชียงราย
วันสองวันนี้ในบริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อย
ตกแบบมาไวไปไวเท่านั้นอุณหภูมิยังคงร้อนละอุนะครับ
ต้นสัปดาห์อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสในช่วงกลางวัน
กลางสัปดาห์มีโอกาสทะลุไปถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
สุดสัปดาห์นี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วงระยะเวลาดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปโอกาสเกิดฝนจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลังกลางสัปดาห์จะมีฝนโปรยปลายมาดับร้อน
วันนี้ร้อนหน่อยสูงสุด สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
หลังจากนี้อุณหภูมิจะลดลงหลังจากฝนตกลงมาอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสในช่วงกลางวันนะครับ
กลางที่จังหวัดลบบุรีครับจากการตรวจสอบวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งเลยทีเดียว
หลังจากนี้เป็นต้นไปเมฆจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลังกลางสัปดาห์มีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกันนะครับอุณหภูมิยังคงร้อนระอุครับ
ช่วงต้นสัปดาห์ไปจนถึงปลายสัปดาห์อุณหภูมิยังทะลุ สี่สิบ องศาอย่างต่อเนื่อง
สุดสัปดาห์อุณหภูมิค่อยลดต่ำลงนะครับ
ต่อที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับจังหวัดระยอง
วันนี้มีเมฆเป็นบางส่วนหลังจากนี้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่ง

สุดสัปดาห์มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดนั้น
ยังคงอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ
ภาคใต้ไปดูที่บริเวณจังหวัดสุราชธานี
จากการตรวจสอบวันนี้ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนเช่นเดียวกันนะครับ
มีโอกาสเกิดฝนในช่วงกลางสัปดาห์เป็นต้นไป
อุณหภูมิทรงๆนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เช่นเดียวกันจากการตรวจสอบกรุงเทพมหานครของเรา
ช่วงกลางสัปดาห์นี้มีลุ้นนะครับว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับแต่อุณหภูมินั้นดูเหมือนว่า
หลังจากนี้อุณหภูมิก็จะค่อยขยับตัวสูงขึ้น
โดยเฉพาะช่วงบ่ายอาจจะร้อนเป็นพิเศษในระยะต้นสัปดาห์นี้นะครับ
ฝนในวันนี้มีโอกาสเกิดนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ทางตอนล่างฝั่งตะวันออกนะครับดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจร
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศด้วยอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะช่วงนี้ยังคงมีความแปรปรวนลักษณะอากาศ
พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
นะครับนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป